ยังคงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นะครับ
หลังจากที่ประหลัดกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือ
ไปถึงผู้ราชการกรุงเทพมหานครให้ดำเนินคดีกับตัวเองและก็พักพวก
หลังจากที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.
พบว่ามีการทุจริตในโครงการไฟประดับลานคนเมืองในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
ขณะที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรก็ตอบคำถามนักข่าวเพียงสั้นๆนะครับว่า
ผมไม่สามารถเคารพสตงได้
และผู้ที่ถูกกล่าวหายังไม่ได้ถูกดำเนินคดี
จึงยังไม่ได้ดำเนินการตามรายชื่อทั้งหกคน
คมที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ดำเนินการตามมาตรการต่อไป ขณะที่สื่อมวลชนก็ได้นำเรื่องนี้ไปถามหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์เช่นกันนะครับ
ก็ได้รับคำตอบกลับมาแบบสุภาพว่า
ขออภัยสตงนะครับ ผมไม่สามารถเคารพสตงเหมือนกับที่ผมเคารพประชาชนได้
ส่วนนายพิสิทธิลีลาวัชิโรภาสผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตงบอกว่า
ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่ประหลัดกระทรวงมหาทัยจะมีหนังสือไปถึงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ดำเนินคดีอาญากับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์และพวก
เพราะว่าถือเป็นช่องทางเดียว หากไม่ทำอะไรอีกก็จะถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ขณะที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้ย้ำนะครับว่า
จนถึงขนาดนี้จะยังไม่มีการพิจารณาปลดหรือว่าพักราชการหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
เพราะว่าต้องรอให้คดีเสร็จสิ้นก่อนหลังจากนี้เป็นหน้าที่ของกรทมต้องดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย
พร้อมกับยอมรับด้วยว่าที่ผ่านมาได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องดังกล่าวแล้ว
แต่ว่าไม่ได้กำหนดกรอบเวลาเพราะถึงแม้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
เกษียณอายุในเดือนกันยายนนี้ ความผิดตามกฎหมายก็ยังคงมีผลอยู่